แซวเล่นคุณผู้ชมมาดูกันต่อดีกว่านะคะนี่คู่พี่น้องน่ารักไปแล้วใช่ไหมคะ
แต่พออยู่ในความรักเนี่ยเขาคลั่งเลิฟนะจ๊ะ
เขาคบกันมาเจ็ดปีฉันงงมาก คือตอนแรกเจอกันเอาพูดตรงๆ ไม่คิดว่ารอด แต่ก็รอดอันเพราะว่าฉันสนิทกับตั้มเพราะนางเป็นคนตลกตลกไงเออนะคะแต่ว่า
คือพอเขาอยู่ด้วยกันเขาน่ารักเขาเลี้ยงมงเลี้ยงหมาด้วยกัน ใช่ก่อนหน้านี้เขารู้จักกันมาก่อนนะคะ แล้วเราก็จะได้เห็นโมเมนต์น่ารักน่ารักเขาถ่ายคลิปลง TikTok ด้วยกันตลอด คุณตั้มมาก่อนปะ
แพ็คคู่เลยนะคะ ซึ่งเราก็ไปถามหนุ่มตั้มนะคะหนุ่ม
บอกว่าเขินนิดหนึ่งนะคะที่เวลาแชร์โมเมนต์ความรักเลยค่ะ
เพราะว่าจริงแล้วก็คือว่ามันก็ไม่ได้หวานเลยขนาดนั้น
ที่เห็นในติ๊กต๊อกแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เข้าใจด้วยค่ะ
ส่วนเรื่องแต่งงานมีทายาทนั้นนะคะ

แต่รอให้ทุกอย่างลงตัวมากกว่านี้
ไม่แน่นะคะอาจจะมีเบบีมาร่วมงานแต่งเลย
ลดนะ ไปฟังเสียงหน่อยค่ะ
เราโตแล้วแล้วเราก็อายุเยอะมากขึ้นเรื่อยแล้ว
เราก็ต้องมีคู่ชีวิตที่เราต้องศึกษาเองแล้ว
บ้านเสร็จแล้วแต่ยังบิวไม่เสร็จ

ถ้าเกิดว่าจะใช้ชีวิตคู่ร่วมกัน

เพราะว่าผมรู้สึกว่าผมอยากผ่อนบ้านให้หมดก่อน
งานแต่งมันสิ้นเปลืองอะยังคิดเลยเล่นเลยนะครับ
ว่าหรือว่าเราจะมีลูกในงานแต่งไปก่อนเลยอะไรอย่างนี้
ก็น่ารักดีเข้าใจครับเข้าใจ
ใช่เข้าใจเขาจริงเขาดูแมนกว่าผมอีกนะ

แต่ว่าตอนนี้อยู่ในช่วงที่แบบว่าสร้างอนาคตแหละพี่
ถ้ามีลูกเราก็อยากให้ลูกแบบคุณภาพชีวิตดีอะ โอ้โหนะคะน่ารักมากเอาจริงๆพี่แจ๊กกะลีนรอไปงานแต่งทั้งกิฟแล้วก็ตั้มนะจ๊ะ ใช่ค่ะหลายคนบอกว่าตั้มชอบแต่งหญิงเอาเป็นไง